เรื่องราวของทั้ง สิบสาม คนตอนนี้สบายอกสบายใจมากขึ้นแล้ว ครับ
อยู่ในช่วงของการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ
ใช่หลายคนก็อยากจะรู้เรื่องราวที่สิบสามคนเข้าไปติดอยู่ในถ้ำเป็นยังไง
ก็มีคนได้ไปพูดคุยกับพ่อของน้องดอมนะคะ
ก็ได้เล่าถึงนาทีชีวิตที่น้องดอมไปติดอยู่ในถ้ำเป็นยังไง
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราทำรายงานมาให้ทราบกันติดตามจากคุณระวีการแก้ววิจิต
ค่ะ
ลูกมาแล้วลูกไอ้ต้นแม่มารอครับลูกแล้วอะ
เหมือนกับโล่งแบบดีใจแบบพูดไม่ออกครับ
พูดไม่ออกจริงๆทุกคนดีใจร้องไห้

ไม่ว่าพี่พี่นัทพี่เจนพี่วิทย์อะไรพวกนี้ก็เป็นพี่น้องกันคาน
ประมาณสี่คนเนาะพวกนี้ก็
พอรู้ข่าวปุ๊บก็โอ้โหร้องไห้กัน
ทั้งย่าทั้งปู่ทุกคนในบ้าน
แม้กระทั่ง คนรอบข้างที่อยู่ข้างๆ

ที่รู้ข่าวว่าเจอลูกแล้วนะเจอทุกคนแล้วนะอย่างนี้
ถ้อยคำบอกเล่าของนายบรรพฤษก้อนคำ
พ่อของเด็กชายดวงเพชรพรมเทพหรือน้องดอม

ทันทีที่ลูกชายวัยสิบสามปี

ที่ต้องติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนานกว่าสิบวัน
ถ่ายทอดผ่านผู้เป็นแม่ให้ฟังว่า
เป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา
ซึ่งผู้เป็นพ่อเองยังอดดีใจไม่ได้
ที่ลูกชายสามารถเอาชีวิตรอดออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย
พอนักดำน้ำชาวอังกฤษที่ไปเจอเป็นคนแรก
เนาะ บอกฮัลโหลเนี่ยฮัลโหลเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กเขาไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะครับ
เขาอยู่ข้างบน แล้วเขาเห็นแบบเห็นดวงตาเล็ก ๆ ใช่ไหม

เขาก็เรียกไปทะโลแล้วก็เด็กทุกคนที่สิบสามคน
เขาก็พากันลงมา ตรงที่เราถ่ายรูปที่เราเห็นภาพกันนะครับผม
น้องเขาบอกหนีน้ำเข้าไปแล้วไป เหมือนกับไปเจอโพรงเล็ก
น้องเขาบอกว่าอย่างนี้ว่าก็ช่วยกัน
ใช้มือ ช่วยกันขุด ตรงที่ที่ที่มีรูเล็กๆให้มันกว้าง
แล้วก็พากันมุด เข้าไป เราก็ไปเจอที่ เนินนมสาวนะครับ
คือโค้ชเอกนะเขาก็พาไปอยู่ข้างบนนะครับ
ทั้งหมดสิบสามคน อยู่ในถ้ำนะฮะ
น้องดอมนี่ไม่กลัวเลยน้องดอมนี่อยู่กับโค้ชเอกตลอดเวลา
โค้ชเอกก็จะอยู่ติดกันแต่ว่าช่วย อยู่ด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวช่วยเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้

ทุกวัน แล้วก็แผ่เมตตาอะไรก็ว่านไป
น้องดอมเขาบอกว่าไม่มีขนมเข้าไปไม่มีขนมเลย
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยมีแต่ตัวเข้าไปอย่างเดียว
ทุกคนนะครับไม่มีของไม่มีขนมด้วยนะครับ
มีแต่น้ำก็มีเอาไฟฉายส่องไป
ที่ที่โค้ชเอกเขาบอกว่าส่องไฟฉายใครอยากหิวน้ำ
ก็ ส่องไปแล้วก็เอากินแต่น้ำ
แม้ว่าวันนี้น้องดอมลูกชายคนสุดท้องของครอบครัว
จะเอาชีวิตรอดออกมาจากอันตรายภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้อย่างปลอดภัย
แต่ห่วงเวลาการใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำหลวง
ท่ามกลางความมืดมิดนานกว่าสิบวันสิบคืน
ยังคงเป็นสิ่งที่สร้างความกังวลใจให้กับพ่อและแม่อยู่ไม่น้อย
และสิ่งเดียวที่หัวอกคนเป็นพ่ออยากทำตอนนี้
คือการฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องดอม
ตรงกับวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
และอยากโอบกอดลูกชายอย่างใกล้ชิด
อยากขอบคุณโค้ดเอกที่ช่วยประคองชีวิตน้องดอมและทุกคน
และขอบคุณทุกคนที่ช่วยชีวิตน้องดอม
โดยเฉพาะจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
ที่เสียสละชีวิตช่วยน้องดอม
โดยตั้งใจว่าจะให้ลูกชายบวชอุทิศส่วนกุศลให้จ่าแซมด้วย
ผมภูมิใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่มาช่วยนะครับ
ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะคุยกับโค้ชเอกว่าไม่ต้องท้อนะ
ต้องแบบคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปท้อ
ก็ผมให้กำลังใจโค้ชเอกตลอดเวลานะครับ
โดยเฉพาะจ่าแซมนะครับ ผมไม่ลืมนะครับไม่ลืม นะครับ
จ่าแซม ขอบคุณจ่าแซมมากๆที่นะครับ
อีกหนึ่งความรู้สึกที่ไม่ต่างจากหัวอกของคนเป็นพ่อและแม่
คือความรู้สึกของพี่ร่วมสายเลือด
ทันทีที่รู้ว่าน้องชายถูกลำเลียงออกมาในกลุ่มที่สอง
ทุกคนต่างพากันดีใจและเฝ้ารอติดตามข่าวน้องชายมาโดยตลอด
ยังมีกำลังใจจากพี่ตำรวจที่ส่งมอบเสื้อชูชีพเขียนข้อความแทนใจ
ตลอดจนภาพวาดให้กำลังใจจากเพื่อนของน้องดอมที่ส่งผ่านมาถึงครอบครัว
และวันนี้เมื่อน้องดอมพ้นขีดอันตรายก็รู้สึกโล่งใจมากขึ้น
ซึ่งสิ่งเดียวที่พี่ทำได้คือการส่งกำลังใจไปให้และรอรับน้องกลับบ้าน
ก็บอกให้ทุกคนแบบว่ามีความหวังอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทุกคนก็มีความหวังแล้วก็ปลอบใจว่ายังไงน้องก็ต้องออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้แบบดูแลตัวเองกินข้าวเยอะด้วยค่ะ
เด็กชายดวงเพชรพรมเทพอายุ สิบสาม ปีหรือน้องดอม
คนในครอบครัวมักเรียกว่าน้องหูกาง
เป็นเด็กที่นิสัยร่าเริงจิตใจดีรักอิสระ
รักกีฬาฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ
จนได้เป็นตำแหน่งกองหน้าและกัปตันทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ผ่านการแข่งขันฟุตบอลระดับอำเภอแม่สายและระดับจังหวัดเชียงราย
หลังจากนี้คนในครอบครัวตั้งใจว่าจะช่วยกันหมั่นดูแล
และให้กำลังใจน้องดอมเพิ่มมากขึ้น
และยังคงสนับสนุนให้น้องดอมเล่นกีฬาฟุตบอล
รวมไปถึงกีฬาปั่นจักรยานที่เขารักต่อไป
วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน